ก็อย่างพี่ปูกระหนกวันของเรานี่แหละคุณผู้ชม

ไลฟ์สดขายของอยู่ดีนี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่านะคะมีสาวรายหนึ่งค่ะ

ขอเงินซื้อผ้าอ้อมให้ลูกนะคะสักร้อยบาท
นะคะด้วยความสงสารเนี่ยแหละค่ะพี่ปูกระหนกวันแกก็ช่วยคนมาเยอะนะคะ
เขาขอมาร้อยหนึ่งพี่ปูโอนให้เลยพันหนึ่งคุณผู้ชม
ปรากฏว่าโอนเสร็จปุ๊บนะคะพี่ปูก็ทักแชทไปหาสาวคนนี้
กลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ขอเงินใครสงสัยจะมีคนเอาบัญชีเธอเนี่ยเอารูปไปแอบอ้างนะคะ
พอเห็นท่าไม่ดีนะคะพี่ปูก็เลยตอบกลับไปว่า

เท่านั้นแหละคุณผู้ชมหญิงสาวคนดังกล่าวก็สารภาพเลย
บอกว่าบัญชีนี้เป็นของหนูเองล่ะค่ะ
ตอนนี้กำลังลำบากไม่มีเงินค่าใช้จ่ายแบบจ่ายค่าห้อง
ไม่อย่างนั้นต้องหาอยู่ที่อยู่ใหม่เนี่ยค่ะ
ซึ่งพี่ปูก็บอกว่าโอ้โหเสียความรู้สึกมากนะคะ
คือเสียความรู้สึกไปเลยอะค่ะเพราะว่าคือแบบมาหลอกกันแบบนี้ยังไงอะ
นะคะก็เลยขอให้คู่กรณีเนี่ยโอนเงินคืนมาทันทีค่ะ
แต่คู่กรณีกลับบ่ายเบียงค่ะบอกเดี๋ยวหนูโอนให้นะคะ
บ่ายวันนี้ค่ะพี่ปูกระหนกวันนะคะ
ก็ทำที่อย่างลั่นวาจาไว้เลยนะคะก็เดินทางไปที่สนบังนาค่ะ
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับหญิงสาวรายนี้ค่ะ

ที่ตนเองตั้งใจจะช่วยเหลือคนเดือดร้อนแท้
สงสารนะคะเห็นว่ามีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยแถมอ้างว่าป่วยอีกต่างหาก
แต่สุดท้ายต้องกลับมาเจอพวกหลอกลวงแบบนี้ค่ะ
จะให้เป็นกรณีตัวอย่างหรือยังไงเอ่ย
ตัวอย่างก็คือว่าหนึ่งอย่าใช้เด็กมาหากินนะคะ
อย่าใช้อย่าใช้เด็กอย่าใช้ความสงสาร

ใช้ความสงสารเอาเด็กมาเป็นเครื่องมืออย่างนี้

ทีนี้พอเราโอนให้ไปปุ๊บเนี่ยไม่หยุดไงคะกับ

อ้าวผิดบัญชีนู่นนี่นู่นนี่ซึ่ง

โทรมาก็ไม่ได้แล้วค่ะน้อง
อันนี้ถ้าน้องไม่ได้หลอกใครน้องก็ไม่ต้องกลัว
แต่ถ้าน้องหลอกนะคะน้องก็ต้องมาชี้แจงกับคุณตำรวจ
เออคนจริงนะต้องจัดการค่ะ

มีผู้เสียหายที่หลงเชื่อผู้หญิงคนนี้นะคะ

ติดต่อพี่ปูมาด้วยนะคะบางคนก็เล่าบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ไปหลอกว่าลูกป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ
แต่พอติดต่อโรงพยาบาลไปก็ไม่พบชื่อเด็กตามที่กล่าวอ้าง
สรุปก็คือเป็นมิตรนั่นเองแต่เป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาในหลากหลายรูปแบบเลย

เพราะว่าโหสังคมไทยเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับ
แต่ว่าคนก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเยอะ